คุณผู้ชมฮะไปช่วยเหลือเด็กชายวัยเก้าขวบ
พ่อแม่แยกทางกันนะฮะแม่ก็ติดเหล้า
แล้วก็แม่พาลูกเก้าขวบไปเร่ร่อนขอเงิน

โดยบอกว่าจะเอาเงินไปรักษาลูกนี่แหละครับไปรักษาเด็ก
เพราะว่าเด็กมีแผลเลื้อรังตามร่างกาย
ชาวบ้านเขาเห็นว่าพฤติกรรมของแม่พาเด็กไปหากินพาลูกไปหากินแบบนี้
สงสารเด็กนะครับก็เลยยื่นหนังสือร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรม

โดยนายบุญยฤทธินิปวิทย์ประหลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ลงพื้นที่บ้านท้องฝ่ายตำบลริมเหนืออำเภอแม่บริม
เพื่อให้ความช่วยเหลือเด็กชายบอยอายุเก้าขวบ
หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่า
เด็กชายคนนี้มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก
ถูกแม่แท้พาไปเร่ขอเงินตามสารที่ต่างทั่วทั้งอำเภอเลย
ในสภาพเนื้อตัวของน้องเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผล
ชาวบ้านพบเห็นก็สลดใจและเกิดความสงสารนะฮะ
เข้าร้องเรียนกับศูนย์นำรงธรรมอำเภอแม่บริม
ให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงก็พบกับนางแสงแก้ว
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายบอย ตัวนางแสงแก้วเนี่ยอยู่ในอาการเมาเหล้านะคุณ
เจ้าหน้าที่เข้าไปพูดนะฮะเกลี้ยกล่อมให้นางแสงแก้ว
เข้ารับการบำบัดจากอาการติดสุราเรื้อรังที่โรงพยาบาล
แต่นางแสงแก้วเนี่ยดื้อไม่ยอมไปเลยบอกเลยบอกไม่ไปนะครับ
ส่วนพ่อกับแม่ของนางแสงแก้วนะครับบอกว่าลูกสาวเลิกลากับสามีมาตั้งแต่
หลานอายุสามขวบ หลังจากนั้นนะครับหลานก็อาศัยอยู่กับแม่มาโดยตลอด
โดยแยกกันอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแต่อยู่ในพื้นที่บริเวณเดียวกันนี่แหละฮะ
ตายายก็อยู่ในพื้นที่นี้แต่ตายายก็ไม่ได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดหรอกนะฮะ
เพราะว่าหลานยังมีแม่ดูแลอยู่นะครับ
ที่ผ่านมานะฮะตัวลูกสาวเองก็ดูแลหลานตามปกติ
ดูแลลูกเก้าขวบตามปกติไม่มีการทำร้ายหรือว่าพาไปเร่หาเงิน
ส่วนบาดแผลตามร่างกายนะครับตายายบอกแบบนี้
บอกว่าหลานชายหรือว่าเด็กชายบอยแพ้ยาค่าย่า

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
ว่าถูกแม่กระทำความรุนแรงพาไปเร่หาเงินจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นไปตามที่ตายายบอกว่าไม่ได้พาไปเร่หาเงิน
แล้วก็เด็กแพ้ยาค่าย่าจนเป็นแผล
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามกับเด็กชายบอย
เด็กชายบอยบอกว่าถูกแม่ทำร้ายร่างกายเป็นประจำ

บางครั้งถูกไม้ฟืนตีตามร่างกายจนเป็นแผลฟกช้ำไปหมดเลย
บางวันก็ถูกบังคับให้เดินเร่ออกไปขอเงินตามห้างร้านต่างนะครับ
โดยอ้างว่าขอเงินจะนำมารักษาเนื้อตัวที่มีบาดแผลตามร่างกายเป็นโรคเป็นอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่คุณเด็ก ได้เงินมาจากการที่ไปเร่ขอ
แล้วแม่เอาไปทำอะไรรู้ไหมคุณแม่เอาเงินไปกินเหล้า
ด้านครูประจำชั้นของเด็กชายบอยก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าหากดูผิวเผินเด็กชายบอยก็จะเป็นคนที่นิสัยเรียบร้อย
การเรียนก็เรียนได้ตามเกณฑ์ปกติ
แต่หลายครั้งที่พฤติกรรมของเด็กชายบอย มีความแปลกคุณ

แล้วก็เป็นสิ่งที่ครูบอกว่าอันนี้ มันจะเป็นพฤติกรรมที่น่ากลัวต่อไปในอนาคต
เมื่อเด็กโตเพราะว่าน้องบอยเนี่ยแอบไปขู่เอาเงินจากเพื่อน

วันไม่ได้เงินมาเรียนก็ไปไถเงินเพื่อน
และครูบอกเท่าที่สังเกตนะฮะเชื่อว่าน้องบอยเนี่ยลูกศิษย์เนี่ย
อาจจะมีภาวะเก็บกฎจากสภาพแวดล้อมใกล้ตัว
ทีนี้ถ้าครูไม่ถามไทยน้องก็จะเงียบไม่เล่าเรื่องที่บ้านให้ฟังเลย
ใช่เพราะฉะนั้นที่ครูรู้เรื่องต่างเหล่านี้ก็เรียกบอยมา
แล้วก็พยายามคุยไหนบอยเล่าให้ฟังซิ
แม่ให้ตังค์มาโรงเรียนวันละเท่าไหร่ต้องคุยกับเด็กถึงจะรู้
ใช่นะครับแล้วก็น้องบอยเคยบอกนะเคยบอกให้ครูพาไปส่งหาพ่อหน่อย
เพราะว่าแม่ติดเหล้าแล้วก็แม่ทุบตีน้องนะครับ
แล้วก็เมื่อสอบถามแม่นะฮะแม่บอกว่าน้องบอย ตีแม่ด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกเอ้าเชื่อใครดีแต่แน่นอนให้น้ำหนักไปที่เด็กก่อน

แล้วก็เท่าที่ทางโรงเรียนทราบครูบอกแบบนี้อีกนะฮะ
ว่าคือเด็กมีปัญหาครอบครัวมาตั้งแต่เด็กยังเล็กเลย
ตั้งแต่เด็กมาเข้าป๑แม่ไม่ยอมให้ไปอยู่กับพ่อ
เพราะว่าแม่ต้องการเอาตัวเด็กชายบอยเอาตัวลูกชาย
เอาไว้เรียกค่าใช้จ่ายจากพ่อนะครับ
แล้วพอตอนปสองพ่อก็มาเคยพาเด็กชายบอยพาลูกย้ายโรงเรียน
แต่แม่ก็ไปพาตัวกลับมาและให้กลับมาเรียนที่เดิมนะครับ เนี่ยเด็กไม่มีปัญหานะคะแต่จะมีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมพฤติกรรมในที่นี้ก็คือว่าเราไม่รู้ว่าแบบถ้าตอนโตเนี่ยถ้าเด็กยังมีพฤติกรรมแบบนี้คือแบบแกจะแกล้งเพื่อน แล้วก็เหมือนแบบบางครั้งก็จะไปขู่เอาตังค์กับเพื่อนนะคะคือมันตอนเล็กๆมันอาจจะเป็นเล็กนะคะแต่ถ้าโตขึ้นไปนะคะหมายความว่ามันจะ
คือเหมือนแกจะเก็บกฎอยู่อะค่ะ แต่ว่าถ้าตอนหน้านี่คือคือดีเรียบร้อย ถ้าถ้าแบบใครที่แบบว่ารู้จักเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเห็นเนี่ยนะคะก็เขาก็จะเหมือนประมาณว่าแบบ เออนะฮะเรียบร้อยอะค่ะ คือจะไปเจอหน้ากันนั่งเอาเท้ายืดออกมา
ครูก็เปิดเผยออกมานะภายนอกของน้องอาจจะดูเรียบร้อยนะ

พฤติกรรมความรุนแรงที่เด็กได้ซึมซับมานะครับ
ทั้งการที่น้องบอยก็บอกว่าก็ตีแม่กลับด้วย

ใช่แล้วพฤติกรรมอย่างนี้ตั้งแต่น้องได้รับการปลูกฝัง
แล้วก็ซึมซับในวัยเด็กนี่มันส่งผลเมื่อน้องโตขึ้นด้วยนะ
ใช่นะครับครูก็เป็นห่วงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ก็เปิดเผยนะครับว่า ในช่วงที่ เลี้ยงดูลูกชายเนี่ย
นางแสงแก้วผู้เป็นแม่จะขอเงินจากพ่อ

ขอเงินจากฝ่ายพ่อน้องบอยนะเพื่อนำมาเลี้ยงดูลูก
แต่จริงแล้วนะฮะไม่ได้เอาเงินมาเลี้ยงดูลูกทั้งหมด
ส่วนอย่าเอาเงินเนี่ยแอบไปใช้จ่ายส่วนตัว แล้วก็ไปกินเหล้า
คือเอาลูกมาเป็นข้ออ้างนั่นแหละว่าเอาตังค์มาเดี๋ยวจะมาดูลูก
จริงแล้วก็ไม่ได้ทุ่มไปกับลูกทั้งหมดหรอกค่ะ

ฝ่ายผู้เป็นพ่อของเด็กก็เจียดเงินให้เหมือนกัน
ก็ต้องเลี้ยงดูลูกนะครับแต่บางครั้งเงินที่ให้มา
แม่ก็ไปใช้หมดแล้วนะฮะแล้วตัวแม่ก็พาลูกชาย
คือเด็กชายบอยออกไปเร่ขอเงินนะครับ
บางครั้งเด็กขอเงินใครไม่ได้ก็จะดุด่าลูกชายนะครับ
แล้วก็มีบางครั้งที่ลูกชายหนีออกจากบ้านนะฮะ
ล่าสุดนะครับเด็กชายบอยก็หนีออกจากบ้านไป

ก่อนที่จะมีชาวบ้านตามหาตัวแล้วก็พามาส่งที่บ้านแห่งนี้นะครับ

หลังตรวจสอบแล้วนะฮะนายบุญยฤทธิประหลัดอำเภอแม่ริม

เพื่อให้มารับตัวลูกชายไปดูแลก่อน
เพราะเชื่อว่าน่าจะดูแลได้ดีกว่าแม่นะฮะ
เพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของเด็ก
หลังจากนี้ก็ต้องหาแนวทางในการช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไปนะครับ